เรื่องของร้านค้าเนี่ยเวลาเขามีโปรโมชั่นเนี่ย

ร้านนี้เนี่ยเขาเคยประกาศไว้
เที่ยวร้านนี้ติดโควิด

เพราะว่ามีคนโทรไปถาม
บอกว่าเรื่องนี้จะขอรับเงินนะครับเพราะว่าติดโควิดรับเงินได้ไหม

เขาตอบว่ามันเป็นเพียงการพีอาร์เท่านั้น
เป็นเพียงการประชาสัมพันธ์ร้านเท่านั้น
ที่ผ่านมาคือคือโกหกเหรอคะ?

แล้วบอกว่าถ้าอยากได้ตังค์ให้ไปเอาที่ไหนรู้ไหม

ส่วนคลิปนี้นะคะแยกเดี่ยวให้กับทาง Warm Up นะคะ
หลังจากที่เบนได้ทราบผลตรวจเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก็มีการโทรแจ้งไปที่วอร์มอัพเป็นที่สุดท้าย
เพราะเนื่องจากว่าเราเคยเห็นโพสต์ที่เขาโพสต์ไว้ว่า
ถ้ามา warm up ติดโควิดได้หนึ่งแสน

บอกเขา ว่าคนของเราเนี่ย ได้รับเชื้อมาจากที่นั่นนะคะ
สิ่งที่เราได้รับตอบกลับมาจากเจ้าหน้าที่ที่เขารับโทรศัพท์ของร้านนะคะ
แบบไม่ได้ให้เงินจริงอะไรอย่างเงี้ย
คุณก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณเคยพูด

ไม่ใช่แจ้งมาเกิดเรื่องเกิดขึ้นแล้วลบโพสต์ทิ้ง
วันนั้นเราโมโหมากเราถามเขาว่าแล้วอย่างนี้ทำยังไงได้บ้าง

เขาบอกว่าให้ไปบอกผู้ว่าเชียงใหม่
ให้ไปเรียกร้องเอากับที่ผู้ว่าเชียงใหม่

อยากถามว่าตอนที่เราไปใช้บริการร้านคุณอะ
ผู้ว่าเชียงใหม่เขาได้เงินจากคุณด้วยไหมหรือยังไงพอเวลามีปัญหาให้เขารับผิดชอบเนี่ย ก็ถามได้ตรงนะ เออ ผู้ว่าได้เงินจากร้านคุณด้วยไหม ตรงประเด็น เลยอะค่ะ มีการ พาดพิงนะวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านต้องออกมาชี้แจงนะ เพราะไม่งั้น ใช่

ที่เคยโพสต์ในเพจของร้านเมื่อวันที่สองธันวาคม
ปีที่แล้วนะครับโดยระบุว่า

ไม่แสดงความรับผิดชอบหรือว่าพูดจาแสดงความห่วงใย
เหมือนร้านอื่นที่เธอโทรไปแจ้ง
พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากทีเดียวครับ อืม จะโพสต์อะไรก็ต้องระมัดระวังด้วยนะผู้ประกอบการนะถ้าคุณ ทำไม่จริงเนี่ยมันกลายเป็นว่าร้านคุณนั่นแหละเสียชื่ออ่า อันนี้ลอง ปรึกษาสคบด้วยด้วย